ฮีโร่ในความรู้สึกในความคิดเห็นของคุณผู้ชมรูปลักษณ์เป็นยังไง
ฮีโร่บางทีต้องมีไม้เท้า ต้องมีผ้าคลุม ต้องมีของวิเศษ ค่ะ ครับ มีพลังพิเศษ
ถึงจะเป็นฮีโร่ใช่ไหมครับแต่ว่าฮีโร่คนนี้มีเรือแล้วไม้พายเท่านั้นครับ
เสียงปรบมือแล้วเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้โหดูน้ำดิ คือน้ำไหลแรงไม่แรงดูกอผักตบอะ ก็เนี่ยช่วยได้ใช่ไหม
ถ้ามองเรือไม่เห็นอะ เนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โห ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ คือเจ้าของคลิปถ่ายถ่ายเห็นไหมเรือมันเร็วจีเลย ค่ะ
ใช่ คือเขามานั่งกินอาหารกับเพื่อนอยู่ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพญาแถวสะพานพระนั่งเกล้า
ที่นนทบุรี ปรากฏว่าเพื่อนในกลุ่มเห็นแล้วมีเห็นแล้ว นู้นลิบลิบลิบลิบลิบ
ผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดลงมาจากสะพานพระนั่งเกล้าครับคุณผู้ชมฮะ ตอนแรกนึกว่าตาฝาดไม่ฝาดละ อุ๊ย
มองไปนะฮะบนสะพานเห็นรถจอดมุงดูกันเพียบเลยคราวนี้หันมามองในแม่น้ำอีกที
เอ้านั่นหัวคนนี่นายวงเหลืองอะ

ครับโผล่อยู่จะไหลไปตามน้ำอยู่แล้ว
คนในร้านนั่งไม่ติดเลยตกอกตกใจพยายามจะช่วยไม่รู้จะช่วยยังไง
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ มีฮีโร่เรือพาย โอ้ต้องพายเร็วมาก
ฮีโร่เรือพายครับมาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ นะครับ
ท่ามกลางโอ้โหเสียงโหร้องดีใจปรบมือเห็นไหมนะ
คนในคนในร้านปรบมือน่ะ ครับ ลุ้นกันใหญ่เลย
อัศวินเรือพลาย เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
ไม่ทราบจริงนี่ไม่ได้ไม่ทำเป็นพูดให้เหมือนหนัง
ไม่รู้จริงนะฮะแต่คิดว่าคงเป็นชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนั่นแหละ
เห็นเหตุการณ์พอดีน่าชื่นชมครับ
คุณเป็นใครไม่รู้นะแต่ไทยรัฐทีวีขอเสียงปรบมือนะฮะ
จากคุณผู้ชมแล้วก็จากคนทั้งหลายนะครับที่ โอ้ท่านสุดยอดมาก
ช่วยชีวิตคนนึงเอาไว้ได้ครับ ใช่ค่ะดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะ
แต่พอคนเฮปุ๊บโล่งใจเลยเออทีนี้